ข่าวแรกนี้เลยนะฮะเป็นเหตุระทึกที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ
ใหญ่ชนใหญ่คุณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
เพราะเป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สองลำ
สวนทางกันแต่เกิดชนกันคุณ

ในการที่จะนำเรือลำนี้เข้าฝั่ง
เข้าริมฝั่งให้ได้เร็วที่สุดไม่งั้นล่ม
แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ห้าสิบกว่าตู้เนี่ยนะครับ
จำเป็นต้องขนถ่ายโดยด่วนเลยนะฮะ
กลัวทั้งหมดมันจะจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ดูสิฮะนี่เหตุระทึกจริงนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สองลำนะครับ

ช่วงบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งตำรวจน้ำ
แล้วก็เจ้าท่าสมุทรปราการต้องเร่งเข้าตรวจสอบ
แล้วก็นำตัวผู้เกี่ยวข้องของเรือทั้งสองลำเนี่ย

เพราะดีนะฮะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เรือทั้งสองลำแล่นสวนทางกันมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
มุ่งหน้าไปยังท่าเทียบเรือแหลมชะบัง
ลำนี้นะฮะออกจากท่าเรือแหลมชะบัง
่งหน้าย้อนกลับมาที่ท่าเรือคลองเตย
โดยมาถึงช่วงบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดสมุทรปราการ

จนทำให้เกิดรอยแตกขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเมตร
เพื่อจะเร่งสูบน้ำระบายออกจากท้องเรือ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำแล้วก็เจ้าท่าสมุทรปราการ
ก็เร่งเข้าตรวจสอบพร้อมประสานชุดเก็บกู้เรือของเอกชน
ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง
เข้ามาเก็บกู้ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน ห้าสิบเอ็ด ตู้คุณ
เมื่อกี้มันเอียงเกือบจะจมอยู่แล้วนะฮะ
นี่นะครับและมีการประสานขอทุ่นนะทุ่นลอยดักน้ำมัน
ล้อมเรือไว้เพื่อป้องกันคราบน้ำมันของเรือ
ให้ลอยกระจายไปตามแม่น้ำเจ้าพญา

โอ้โหใหญ่เจอใหญ่ฮะ

ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเรื่อง ใช่ครับ